ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลทรงเกียรติสูงสุดของสหรัฐ
ในวงการสิ่งพิมพ์วรรณกรรมและก็การประพันธ์นะครับ

จากการเปิดโปรงปัญหาการใช้แรงงานธาตุ
อุตสาหกรรมผลิตอาหารทะเลแช่แข็งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งผลของการรายงานเชิงสืบสวนดังกล่าวนะครับ
ก็นำมาสู่การได้อิสรภาพของแรงงานธาตุกว่า สองพัน คนครับ
เป็นการเปิดโปรงการละเมิดสิทธิแรงงานชาวพม่าและประเทศอื่น
ที่ถูกกักตัวหรือว่าบางครั้งอาจจะถูกกักขังไว้ในกรงบนเกาะในอินโดนีเซีย
และถูกบังคับใช้แรงงานบนเรือประมง
ซึ่งทำให้มีแรงงานจำนวนมากต้องพิการหรือว่าเสียชีวิตบนเรือ
โดยรายงานสืบสวนชิ้นนี้ใช้เวลานานถึง สิบแปด เดือน
ในการตามแก่รอยการใช้แรงงานธาตุ ภายใน อุตสาหกรรม ประมงโอ้ โหเป็นลูกเลยเว้ย
ตั้งแต่การจับสัตว์ทะเลและกระบวนการแปรรูป
เพื่อส่งยังซุปเปอร์มาร์เก็ตพัฒนาคารและร้านขายอาหารสัตว์ต่างๆในสหรัฐอเมริกา
ตามมาด้วยรายงานการใช้แรงงานธาตุในอุตสาหกรรมแกะกุ้ง
ซึ่งเรื่องราวและก็ภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปจากรายงานชิ้นนี้
ส่งผลให้เกิดการปล่อยตัวชาวประมงและแรงงานธาตุกว่า สองพัน คน
รวมถึงมีการจับกลุ่มยึดสินค้าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ
รวมถึงการลงโทษโรงงานแกะกุ้งในไทยที่ละเมิดสิทธิแรงงาน
ในประเภทภาพข่าวด่วนเกี่ยวกับวิกฤตผู้อพยพในยุโรปและตะวันออกกลาง
มีการมอบรางวัลครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยจัดมอบเป็นรายปีแบ่งรางวัลเป็น ยี่สิบเอ็ด ประเภท
ซึ่งผู้ชนะก็ได้รับเงินรางวัลกว่า สามแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ในขณะที่ผู้ชนะรางวัลสาขาบริการสาธารณะจะได้รับเหรียญทองด้วยครับ